คราวนี้คุณผู้ชมครับเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับคำพยากรณ์โดยทางด้านโหราศาสตร์นะครับ
หมอดูชื่อดังวันนี้เป็นคิวของหมอดูคนที่สองครับ
โดยคุณพอพัทินี คนที่เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่านลงในไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ดวงดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อดวงชะตาของแต่ละคนในวันเกิดแต่ละวันอย่างไร
และมีเทคนิคในการเสริมดวงเพิ่มความมงคลให้กับชีวิตอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
ก็ดวงของทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
เริ่มต้นที่วันจันทร์เลยนะคะ วันจันทร์เนี่ยเรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการงานค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาต่างๆนานามากมายนะคะ
แต่พอเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนี่ยดวงก็เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ค่ะ
คนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเลื่อนขั้น เรื่องตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น
วิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ เช่น การบริจาคน้ำหรือว่าบริจาคปัจจัยเกี่ยวกับค่าน้ำก็ได้ค่ะ
สำหรับดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ เรื่องที่เด่นที่สุดคือเรื่องของความรักค่ะ
คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยในปีหน้าค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่เนี่ยก็จะมีแต่คนมาล้อมหน้าล้อมหลัง มีแต่คนอยากเข้ามาทำความรู้จัก มีแต่คนเข้ามาอยากจะขายขนมจีบ
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีเสน่ห์มากทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาอยากจะทำความรู้จักเข้ามารักเข้ามาชอบอีก
ถ้าคุณเนี่ยเผลอใจเผลอกายไปตามสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากับคนรักในปัจจุบันได้
สำหรับวิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิต
เช่นการถ่ายชีวิตโคกระบือ การถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยอาจจะต้องใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างมากสักนิดนึง
คุณอาจจะรวมทุนกับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะในการ ลงทุนในเรื่องของการไถ่ชีวิตนะคะ
หรือไม่ถ้าไม่สะดวกจริงเนี่ยอาจจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้ค่ะ
อันนี้สงส์เนี่ยจะส่งผลให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ความรักราบรื่น ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็จะได้เจอแต่คนจริงใจ
ถ้าคนมีคู่แล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามหรือว่ารักสามเศร้าค่ะ
เรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า นี้คือเรื่องของการงานค่ะ
คนที่เกิดวันพุธเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ผู้ใหญ่เนี่ยจะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ
วิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ
ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร เช่น การถวายภัตตาหารเพลหรือว่าการบริจาคทานให้กับเอ่อเด็กด้อยโอกาสในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ
ส่วนดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัส เรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า นี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะ
ถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสจะต้องเจอกับปัญหาเจออุปสรรคเจอมรสุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ
คือมีเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายทันที
แต่พอเข้ามาสู่ปีใหม่เนี่ยแล้วเนี่ย คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยก็จะดวงดีขึ้นมีโอกาสได้โชคได้ลาภ
แต่ว่าโชคลาภในที่นี้เนี่ยไม่ใช่โชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงดวง หรือว่าเป็นลาภลอยนะคะ
แต่เป็นลาภที่เกิดจากความอุตสาหะ ความหมั่นเพียร ความขยัน ต้องลำบากก่อนถึงจะได้มา
และนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยใช้กระเป๋าสตางค์กระเป๋าเงินจนมันชำรุดรั่วหรือว่าอ้ามากแล้วเนี่ย
คือมันบ่งบอกถึงฐานะทางการเงินของคนที่เป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ
คุณควรจะถือโอกาสในช่วงปีใหม่นี้ในการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อะ
ส่วนวิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค
เช่น การถวายสังฆทานยา หรือว่าการบริจาคทานให้กับผู้ป่วยอนาถาก็ได้ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า นี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะ
คนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสได้โชคได้ลาภเรื่องการเงินได้แบบง่ายๆได้แบบสบายๆได้ทีหลายๆรอบได้แบบได้ได้ทีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะมีปัญหาแบบว่าต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวเวลามีเงินเข้ามาปุ๊บต้องมีเงินออกปั๊บเรียกง่ายๆว่าเป็นดวงกระเป๋าเงินรั่วนะคะ
วิธีการแก้เคล็ดง่ายๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ให้เก็บเงินเนี่ยในรูปแบบที่ไม่ใช่ของเงินสดอะ
เช่นจะไปลงทุนในอสังหาก็ได้ หรือว่าทองหุ้นพันธบัตรหรือว่าฝากไว้กับบุคคลที่ไว้ใจ เช่นพ่อแม่หรือว่าคนรักก็ได้ค่ะ
ส่วนวิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของหอมของหวานอะ
เช่นจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหรือว่าเป็นขนมมงคลเช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็ได้ค่ะ
อันนี้สงส์เนี่ยจะส่งผลให้คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การเงินราบรื่นไม่มีอุปสรรคมีแต่คนคอยช่วยเหลือถ้าสมมติเวลามีปัญหานะคะ
ส่วนดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์เรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า นี้คือเรื่องของการงาน
คนเกิดวันเสาร์เนี่ยมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
แต่ว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยก่อนจะถึงจุดนั้นเนี่ยจะต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาก่อน
ซึ่งอยากจะให้มองว่ามันเป็นเรื่องของความท้าทาย มันเป็นเหมือนเกมที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ
แล้วก็อีกอย่างค่ะคือคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงมากกว่าทุกๆวันเกิดนะคะ
ฉันจึงเชื่อว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยยังไงต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนวิธีการทำบุญของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ
หรือว่าบริจาคผ้าดิบ หรือว่าถ้าเป็นสาวๆนะคะ อาจจะมีพวกเอ่อเครื่องสำอางที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือหมดอายุ
เราอาจจะไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อที่เอาไปแต่งหน้าศพอะค่ะ
อันนี้ส่งผลบุญจากการที่ทำบุญเนี่ยนะคะ จะส่งผลให้การงานของคนที่เกิดวันเสาร์
ราบรื่นไร้อุปสรรคไม่มีปัญหา เวลามีปัญหาก็จะมีแต่คนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์
และสุดท้ายค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ
เรื่องที่เด่นที่สุดในปี สองห้าห้าเก้า คือเรื่องของการงานและความรักค่ะ
ถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
สำหรับเรื่องของการงานค่ะ ถ้าสมมติว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมุ่งหวังคิดหวังสิ่งใดไว้
ก็จะสมปรารถนาส่วนเรื่องของความรักค่ะ

ก็จะได้พบกับคนที่ใช่พบกับเนื้อคู่
ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย
ก็อาจจะได้มั่นหมายหรือแต่งงาน
หรือว่าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยก็อาจจะมีทายาทเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงนะคะ
ส่วนวิธีการทำบุญเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ แสงสว่าง
เช่นการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
หรือว่าการบริจาคหลอดไฟให้กับวัด
หรือเป็นการบริจาคปัจจัยเกี่ยวกับค่าไฟให้กับวัดก็ได้ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
ดิฉันเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท

ถึงแม้ว่าจะดวงดีหรือดวงไม่ดีค่ะ
ดิฉันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำบุญเก็บสะสมบุญเอาไว้
แล้วก็ขออวยพรทุกคนนะคะในโอกาสที่ขึ้นปีใหม่ค่ะ
ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะคะ